ท่านผู้ชมครับในโลกออนไลน์เนี่ยมีการแชร์เรื่องราวของวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีคนหนึ่งนะครับ
ที่เขาถูกวัยรุ่นคู่อริใช้มีดฟันใส่ใบหน้าถึงขั้นตาบอด

แต่ทีนี้คดีมันเกิดมาสามเดือนแล้วแล้วไม่มีความคืบหน้านะครับ
ก็เลยต้องร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
ที่แชร์กันเนี่ยเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงปฐมพยาบาลช่วยเหลือวัยรุ่นคนหนึ่ง
ที่นอนอยู่กับพื้นนะครับมีผ้าก๊อตพันไว้ที่บริเวณดวงตานะครับ
เลือดก็เลอะตามเสื้อผ้าแล้วก็ร่างกาย
วัยรุ่นคนนี้ นอนรักษาตัวในโรงพยาบาล แล้วก็มีผ้าก๊อต ปิดไว้ที่ดวงตาด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งหลังจากที่ไปโรงพยาบาลแล้วด้วยนะครับ
เนื้อหาบอกว่า เมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง เวลาประมาณ หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม
เพื่อนกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านทางถนนสุขุมวิทย์
เจอวัยรุ่นสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาประกบข้าง
จากนั้นได้คว้ามีดออกมาฟันเข้าที่ใบหน้าเพื่อนแล้วหลบหนีไป
แม่ของเพื่อนไปแจ้งความที่สพสำรงเหนือผ่านมาสองเกือบสามเดือนแล้ว
คดีไม่คืบหน้าเลย เพื่อนโดนฟันถึงขั้นตาบอด
อนสังคมช่วยกันแชร์ให้ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกลับต้องมาเสียดวงตา
วันนี้คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปแถวสำโรงสมุทรปราการนะครับ
ไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้ทราบว่าเด็กวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีคนนี้เนี่ย

ชื่อว่านายเจเจนะฮะ
จากคำบอกเล่าเราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้เห็นภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์ในวันนั้นยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกหนึ่งนะฮะ
ประมาณหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
นายเจเจขี่รถจักรยานยนต์ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
แต่ไม่มีกระจกครอบหมวกกันน็อกนะฮะ
กลับมาจากโรงเรียนเทคนิคเพื่อจะกลับบ้าน
ขี่รถจักรยานยนต์มากันทั้งหมดสามคัน
นายเจเจนั้นขี่เป็นคนสุดท้ายแล้วก็มีเพื่อนซ้อนท้ายมาด้วย
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาประกบด้านข้าง
หลังจากนั้นคู่กรณีที่เป็นคนนั่งซ้อนท้ายพยายามดึงตัวเพื่อนของนายเจเจ
เพื่อให้รถมอเตอร์ไซค์ของนายเจเจล้มแต่ว่ารถไม่ล้มนะครับ
คู่กรณีก็ตะโกนมาว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างนี้นะครับ
นายเจเจก็หันไปมองเป็นจังหวะที่วัยรุ่นคู่กรณีใช้มีดดาบฟันเข้ามาที่ใบหน้านายเจเจเลย
ทีนี้หมวกกันน็อกของเขาเนี่ยแม้จะเป็นแบบเต็มใบแต่ไม่มีกระจกไง ค่ะ
ไม่มีกระจกปิดตรงหน้านะครับคมมีดดาบมันก็เลยเข้าไปที่ใบหน้าโดนดวงตาข้างซ้ายแล้วก็สันจมูก
ก่อนที่วัยรุ่นคู่กรณีจะเร่งเครื่องรถ แล้วก็ไปไล่ฟันเพื่อนของนายเจเจที่ขี่อยู่คันข้างหน้าด้วยนะ
ส่วนนายเจเจก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยแล้วขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายเจเจบอกว่าไม่แน่ใจนะฮะว่าเพราะอะไรถึงถูกทำร้ายเนื่องจากไม่เคยมีเรื่องกับใคร
และคู่กรณีก็ไม่เคยรู้จักเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดทำให้เขาต้องสูญเสียดวงตา
ที่ผ่านมาเคยถูกนักเรียนต่างสถาบันตะโกนท้าทายเวลาขี่รถกลับบ้านแล้วก็ไล่ตามเท่านั้น
แต่ไม่เคยถึงขั้นถูกทำร้าย เขาจึงต้องเปลี่ยนมาใช้วิธีการในปัจจุบันก็คือไม่ใส่ชุดของสถาบันการศึกษาเลยเวลาขี่รถกลับบ้าน
หรือว่าไปเรียนนะ หลังจากที่เคยถูกทำร้ายแล้วเคยถูกตามนะแต่ไม่เคยถูกทำร้ายก็เปลี่ยนมาใช้การไม่ใส่ชุดสถาบันและเวลาขี่รถไปเรียนกลับบ้าน
แต่ก็ยังมาถูกทำร้ายในที่สุดซึ่งตอนนี้ผ่านมา สองสาม เดือนจิตใจก็ดีขึ้น แล้วครอบครัวก็ตัดสินใจให้เขาพักการเรียนไว้ก่อน
ก่อนหน้านี้เราเคยมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่าครับผม

ปกติเรากลับบ้านทุกวันเราเคยเจอแบบนี้ไหมครับมีแบบมีเรียกมีท้าทายอะไรแบบนี้ครับผม
มีครับแต่หนีทันคิดว่าน่า
เป็นต่างสถาบันครับ แล้วแม่เคยบอกให้เราระวังตัวอะไรบ้างไหมครับผม?
เขาบอกครับผมก็เปลี่ยนชุดกลับบ้านอยู่ทุกวัน
นักข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับแม่ของเจเจด้วยนะคะ
แม่สุภาพรวงมณี ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุก็อยู่บ้าน
มีคนโทรศัพท์มาบอกว่าลูกชายถูกทำร้าย
ก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรมากบาดเจ็บเล็กน้อย
เพราะที่ผ่านมาพื้นที่ย่านสำโรงก็มีเด็กนักเรียนต่างสถาบัน

แต่พอไปถึงสภาพลูกชายโอ้โห ถูกมิดดาบเนี่ยฟันเข้าที่ตา
หมอบอกว่าต้องตาบอดอะเพราะว่าตาที่ถูกฟันไม่สามารถใช้การได้แล้ว

หลังเกิดเรื่องก็แจ้งความที่สพสำรงเหนือ
แต่นี่ก็เกือบสามเดือนแล้วอะค่ะแม่บอกคดีไม่คืบหน้าเลย
โทรไปถามก็ได้รับคำตอบว่ากำลังตามสืบอยู่
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยโพสต์เรื่องนี้ในโลกออนไลน์
ตอนนี้ก็ต้องให้ลูกหยุดเรียนนะคะไม่อยากให้กลับไปเรียนแล้ว
ครั้งนี้ลูกชายอาจจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาอีกก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ใจก็ไปหมดแล้วเพราะว่ามันโดนลูกกระตาเหรอ

กลัวลูกกระตาน้องว่ามันบอดไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พอถามหมอจริงก็บอดจริง
อธิบายไม่ถูกมันเสียใจค่ะว่าทำไมเขาจะต้องโดนถึงขนาดนี้ด้วย
คือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรทำไมต้องโดนถึงขนาดนี้
ลูกเราจะเจ็บฟรีหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเลยอะ

ก็คิดว่ามันต้องสิบปีแล้วล่ะคงหาไม่ได้หรือเปล่า

อยากให้หาคนทำผิดมารับผิดชอบให้ได้

ถึงขนาดเสียการมองเห็นไปหนึ่งข้างเนี่ย
จากคนที่เคยมองเห็นปกติก็มองไม่เห็นนะคะ
ก็อย่าไปทำใครอีกเลย คิดว่าจริงๆถ้าเขาสืบหนักก็น่าจะได้นะ น่าจะได้เนาะเพราะว่าตำรวจไทยจริงๆมันก็เก่งนะ แต่เราอะเรา

ถ้าหากว่าเขาสืบหนักอาจจะได้มั้ง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาสืบมากน้อยแค่ไหน
คือแม่ก็กลัวว่าลูกจะเจ็บฟรีนะ

พันตำรวจโทมงคลพฤกษชาติ
รองภูมิกับการสอบสวนสพสำโรงเหนือ
ยืนยันว่าคดีนี้ตำรวจไม่ได้ปล่อยประละเลย
อย่างที่ผู้เสียหายกล่าวอ้างว่าคดีไม่มีความคืบหน้านะครับ

เข้าใจความรู้สึกของผู้เสียหายที่บาดเจ็บถึงขั้นเสียดวงตานะ
แต่ตำรวจก็ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในทุกจุดที่คาดว่าจะเห็นเหตุการณ์แล้ว
เรียกสอบพยานในที่เกิดเหตุทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังเร่งตามตัวคนร้ายอยู่
ยืนยันว่าทำงานอย่างเต็มที่แล้ว
แต่ณขณะนี้มันยังจับไม่ได้